เราเริ่มดูกันที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนเลย

แต่ว่าหยิบมาให้คุณผู้ชมได้ดูสามจุดหลัก
คือระนองฉะเชิงเซาแล้วก็ลบบุรี
ไปดูกันที่จังหวัดลบบุรีกันก่อนเลยค่ะ
เข้าหน่วยทหารจู่ก็มีรถจักรยานยนต์

ชนเข้าอย่างจังทำให้หญิงสาวที่ซ้อนท้ายมาด้วยเสียชีวิต

ตำรวจภูทรเมืองลบบุรีก็เลยต้องลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นบริเวณถนนพหลโยธิน
ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งหกหนึ่งถึงหนึ่งหกสอง ตำบลท่าแค
พบศพนางสาวมณีเขตขยันอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่บนไหลทาง

ส่วนคนขี่ซึ่งเป็นผู้ชายอาการสาหัส
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนารายมหาราชแล้ว
จากการสอบปากคำนายประพันธ์ศักดิ์หานพละอายุ ยี่สิบแปด ปี
คนที่ขับขี่รถกระบะซึ่งเป็นคู่กรณี
บอกว่าขณะขับรถมาถึงจุดกลับรถ

ก็ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์คันดังกล่าว

จึงชนเข้าบริเวณด้านหน้าซ้ายของรถอย่างแรง
ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บดังกล่าวค่ะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าก็จะมีการสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริง
ก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ยกสูงค่ะ
ที่มีนายธนิษฐ์กุลสุนทร
ในอำเภอเมืองระนองแล้วก็คณะโดยสารมาด้วย
พลิกคว่ำบริเวณถนนเข้าพื้นที่หมู่หนึ่ง
บ้านทุ่งคาตำบลหาดส้มแป้น
เพื่อที่จะไปร่วมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ
ซึ่งระหว่างที่รถลงจากเนินเขา

ชนกับเนินกองดินข้างทางจนรถพลิกคว่ำ
เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบสอง คน
โดยนายธนิษฐ์ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย

นั่นก็คือนายปันนัทอัฐกิจเจริญ
สารวัตรกำนันตำบลหาดส้มแป้น
เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลระนองทั้งหมดแล้วค่ะ
ส่วนที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับนายธวัชชัยพรมบุตร
อายุ สามสิบห้า ปีบริเวณปากซอยริมถนนบางนาตราด
กิโลเมตรที่สามสิบแปดช่องคู่ขนาน
ขาเข้ากรุงเทพมหานครหมู่ห้าตำบลบางสมัคร
ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด
ใกล้กันพบรถบรรทุก๑๐ล้อ
โม้ปูนยี่ห้อฮีโนสีขาวฟ้า
ทะเบียน เจ็ดศูนย์ สองสามหนึ่งห้า นนทบุรี

มีนายสมภพการรินอายุ สี่สิบแปด ปีเป็นคนขับ

ขณะที่กำลังจะเลี้ยวรถออกจากซอย
จู่ก็มีรถจักรยานยนต์ของนายธวัชชัย
ขี่ย้อนสอนมาด้วยความเร็วก่อนจะเฉียวชนกัน